ทำบุญในยุค สี่จุดศูนย์ เดี๋ยวนี้อะไรก็ง่ายแล้ว

ง่ายมากคือพอทำบุญปุ๊บได้รับใบอนุโมทนาบัตรปั๊บ
ทันใจในการบริจาคเงินให้กับองค์กรสาธารณกุศลและสถานศึกษา
โรงเรียนกว่า ห้าสิบ แห่ง รวมถึงโรงพยาบาลอีกด้วย
ออกแบบมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้บริจาคและหน่วยงานรับบริจาค
เพิ่มความมั่นใจว่าเงินบริจาคจะเข้าบัญชีของหน่วยรับบริจาคโดยตรง
วัดหน้าพระเมนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นหนึ่งในหน่วยรับบริจาค
และสอดคล้องกับนโยบายการผลักดันการเข้าสู่สังคมไร้เงินสด
ไม่ต้องพกเงินมาเนอะก็คือ สแกนก็คือง่ายๆก็คือทำบุญผ่านมือถือได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ดีไปอย่างมันก็ปลอดภัยไปอย่างมันก็ปลอดภัยอะค่ะก็คือ ก็ใช้ง่ายดี
เป็นการทำบุญผ่านแอปพลิเคชันรูปแบบใหม่ที่สะดวกสบาย
แล้วก็เงินก็เข้าถึงที่วัดด้วยค่ะ

ยังได้จัดกิจกรรมใจฟ้าวัดพระบาทน้ำผู้

เพื่อให้พนักงานลูกค้าและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมทำบุญ
โดยกิจกรรมนี้ได้รับความสนใจจากผู้มีจิตศรัทธา
เพราะต่อไปนี้อยากให้เรามองประโยชน์ตรงที่ว่า จะช่วยวัดได้มากเลย
เพราะว่าเราเราไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่มาคอยออกใบอนุบัติ
มาคอยออกใบเสร็จรับเงินเลย ก็ช่วยประหยัดทางวัดด้วย
และที่สำคัญก็คือว่าเงินมันจะไม่รั่วไหลหรอก
ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะบางทีเราจะเห็นปัญหาของวัด
ว่า ไอ้ที่ทำบุญไปเนี่ยบางที เราก็มองไม่เห็นปลายทางจริงๆ
ว่ามันอยู่ตรงไหนเข้าบัญชีวัดไปหรือยัง
เราจะทราบได้เลยทันทีว่าเออเนี่ยเงินเข้าบัญชีวัดแล้วถึงวัดแล้ว
แล้วก็จะกลายเป็น หลักฐาน ที่ชัดเจนว่าเออเราได้ทำบุญไปแล้ว
และสามารถที่จะไปลดหย่อนภาษีได้ในอนาคต
กดยอดเงินบริจาคและยืนยัน
เพียงเท่านี้ก็สำเร็จอิ่มบุญอิ่มใจ
ที่สำคัญบริการนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ